คือตอนนี้มีประชาชนเริ่มทยอยส่ง

ส่งพวกดินพวกหินหรืออะไรก็ตามที่เก็บมาจากโบราณสถานแห่งนี้
เอาไปไว้ที่บ้านแล้วไม่รู้ว่าเจออะไรนะ

แล้วคือเหมือนกับว่าถ้าเก็บไว้แล้วคงนอนไม่เป็นสุข
ส่งมาให้เจ้าหน้าที่ฝากเอาไปคืนตรงนั้นสักที
จะเจออะไรก็ตามเขาไม่ได้ระบุเหตุผลมา
แต่มีจดหมายน้อยเขียนด้วยลายมือใส่กระดาษมา

บอกว่าข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการ
ขอกราบขอขมาด้วยกายวาจาใจ
ขอคืนสู่อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง
ข้าพเจ้าเก็บตรงกลางทางขึ้นประสาทนานแล้ว
เห็นข่าวตอนเช้า สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา

นี่ผมขออนุญาตแวะไปข่าว สิบแปด สิงหาคมนิดนึง

เขาทำพิธีในการส่งคืนสิวลึง

เขาบอกว่าร่างทรงบอกว่าศิวลึงนี้เป็นศิวลึง
ที่จริงแล้วพ่อของเขาในอดิตชาติเนี่ย
เป็นแม่ทัพนายกองต้องขนหินขนศิวลึง

แต่เกิดอุบัติเหตุกลางทางสิบลึงเลยไปไม่ถึง
ดังนั้นพอมาถึงชาตินี้พบนี้
สิวลึงที่ชาวบ้านที่บุรีรำเก็บเอาไว้
ต้องส่งคืนประสาทเขาพนมรุ้งไม่งั้นจะอยู่ไม่สุข
นั่นแหละครับเหตุการณ์วันที่ สิบแปด สิงหาคม
พอเจ้านี้เขาเห็นข่าว
เขาก็เลยบอกเออของเขาก็มีนี่นะ
มีก้อนหินก้อนสีแดงเมื่อกี้
ที่เคยไปเก็บมาตรงทางเดินขึ้นเนี่ย
ดังนั้นผมจึงนึกขึ้นได้
ขอคืนสู่พนมรุ้ง
เป็นจดหมายน้อยอย่างนี้นะฮะ
มรุ้งได้เอาเรื่องนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าบัตรนี้เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
ได้นำก้อนหินกลับสู่ประสาทพนมรุ้งแล้ว
แฮชแท็กโบราณสถานเป็นของทุกท่าน

ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวไม่หยิบจับ
หรือนำส่วนหนึ่งส่วนใดออกจากโบราณสถาน
แฮชแท็กพนมรุ้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์

เรื่องราวที่มีคนส่งของกลับมาให้ที่ประสาทเขาพนมรุ้งเนี่ย
และทีนี้ก็มีคนเข้าไปสอบถามเยอะเลย
ถามเจ้าหน้าที่บอกว่าคนที่ส่งคืนเขาเจออะไรหรือเปล่า
เจอผีเจอสางเจอวิญญาณอะไรหรือเปล่า
เจอสิ่งเร้นลับอะไรหรือเปล่านะครับ

แต่ว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันบอกว่าเคยเจอกับตัวเหมือนกัน
สามีพาลูกไปชมประสาทพนมรุ้ง
แล้วเก็บก้อนหินโยนใส่รถมา
พอเดินทางนะเกิดอุบัติเหตุเลย
นึกขึ้นได้แฟนเก็บก้อนหินที่ประสาทเขาพนมรุ้งมานี่นะ
ไม่ได้แล้วต้องเอากลับไปคืนและไปขอขมานะครับ
แล้วบางคนมาแสงความคิดเห็นบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
เรามองไม่เห็นหรอกแต่มันมีจริงนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพบกับคุณพี่ท่านนี้
คุณพี่กฤษณพงศ์ภูลสวัสดิ์นักโบราณคดี

ให้ข้อมูลบอกว่ากล่องพัสดุดังกล่าวที่เพิ่งรับมา
ก็คาดว่านักท่องเที่ยวเคยเดินทางมาท่องเที่ยว
แล้วก็หยิบก้อนหินดังกล่าวไปบริเวณทางเดินหลัก
ก่อนจะขึ้นตัวประสาทซึ่งขณะนี้นี่คุณ
เจ้าหน้าที่นำก้อนหินที่นักท่องเที่ยวส่งคืนมา
มาไว้ตรงนี้คุณก้อนหินแดงเห็นไหม
เอามาไว้ตรงนี้ใต้ต้นมะขามทางขึ้นตัวปราสาทเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
บอกกล่าวไปถึงคนที่ส่งมาขอให้สบายใจได้แล้ว
สิ่งของได้กลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว
แล้วก็สำหรับกรณีการส่งสิ่งของกลับคืนมา
ประสาทพนมรุ้งในรอบเดือนก็ถือว่าเป็นรายที่สองแล้วนะคุณนะ
ที่มีการส่งหินส่งดินส่งอะไรกลับมาตรงนี้
แล้วก็ช่วงนี้ประสาทพนมรุ้งและประสาทเมืองต่ำเนี่ย
ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมตามปกติ

บอกว่าไม่ควรจะหยิบจับสิ่งของเก็บสิ่งของอะไรต่าง

เที่ยวภูเขาเที่ยวป่าเที่ยวอะไร
อย่าไปเก็บนะบรรดาหินอะไรต่างหินน้ำตกเลย

คือเวลาไปเที่ยวที่ไหนอย่าเก็บอะไรมานอกจากภาพถ่าย
และอย่าฝากอะไรไว้นอกจากความทรงจำที่ดี
เนี่ยคิดมาตลอดเลย
วันนี้นี่ข่าวเที่ยงของเรานี่มีเรื่องอะไรแบบนี้นี่เยอะต่อเนื่องเลยนะ
เร้นลับยามเที่ยงวันเยอะเลย ครับ ใช่ค่ะ